แก๊งคอร์เซ็นเตอร์ระบาดอีกแล้วนะคะคราวนี้ที่สุรินทร์คุณป้าวัยห้าสิบสองปีบอก
โอ้โหกลัวกลัวจริงแก๊งคอร์เซ็นเตอร์มันโทรมาทวงหนี้น้องสาวทั้งที่น้องบอกว่า
หนูไม่ได้กู้พี่จะมา ทวงหนูได้ยังไง แต่มันขู่ฆ่าเลยค่ะ บอกว่าอืมครับ โอ้ โห
ถ้าไม่คิดจะคืนเงินนะอัดเสียงไว้เลยแล้วไปเปิดตอนฟังพระสวด โอ้โห เงินยังไม่มาจ่ายเลยเนี่ยกู้เงินไปแล้วยังไม่มาจ่ายเลยเนี่ย

ผิดกฎหมายนะพวกคุณเนี่ย อ้าวผิดกฎหมายใช่เงินกู้นอกระบบที่ไหนถูกกฎหมายล่ะคะกูไม่แน่กูไม่มาปล่อยหรอกนะเงินกู้ไอ้ เออถ้ากูไม่แน่จริงกูไม่มาทำหรอกนะเงินกู้นอกระบบแบบนี้อะ เออ โอ้ สุดยอดเลยนะ
ยอดเลยนะ เออ อัดเสียงไว้เลยล่ะ อย่าลืมอัดเสียงไว้ล่ะ รอเปิดตอนงานศพมึงอะ นี่

เขารู้อยู่นะว่ากู้นอกระบบผิดกฎหมาย

เอาแต่ถ้าไม่แน่เขาไม่ทำเขาว่าอย่างนั้น

หาคนพูดชัดมาโทรมาได้ไหม
ใช่ไหมเหมือนเสียงเขาพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัด

นี่คือคุณวารีวรรณศรีคือคนที่เป็นผู้เสียหายนะคะ

อายุห้าสิบสองปีเป็นชาวบ้านตำบลทัพทันอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
ผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีฟ้านี่แหละคือคุณป้าวารี
เธอบอกว่าน้องสาวติดหนี้เงินกู้นอกระบบหกพันบาทโดนข่มขู่
บอกถ้าไม่จ่ายจะฆ่าปิดปากทุกคนก็งงไปหมด
เธอเลยโทรหาโทรไปหาน้องสาวเฮ้ยเนี่ยมีคนที่เป็นเจ้าหนี้นอกระบบอะ
โทรมาหาพี่นะบอกว่าเธอไปกู้เงินเขาหกพันจริงหรือเปล่า
น้องสาวบอกพี่หนูไม่เคยกู้เงินนอกระบบ

ที่ว่ากู้เงินเนี่ยโทรมา โทรมาบอกว่ารู้จักคนชื่อนี้ไหม
ที่เป็นน้องสาวนะคะก็บอกว่ารู้จัก
รู้จักก็เลยว่าเขาไม่ชำระเงินเขาติดหนี้อยู่หกพัน
ให้ตามหน่อยตามมาสองสามวันแล้วไม่ยอมไปตามให้เลย
ก็เลยว่าเงินหกพันเนี่ย ไม่เอาแล้วจะฆ่าเอาเขาว่าอย่างนี้
น้องสาวตอนนี้คือติดต่อน้องสาวได้ไหมครับ
ติดต่อเพราะว่าพอรู้ว่าคลิปนี้ก็เลยโทรบอกว่า
ไม่ต้องไปสนใจเพราะก็เลยว่าไปแจ้งความที่สถานีตำรวจที่อยู่อุบล

น้องสาวบอกว่าน้องสาวกู้เงินไปแต่โทรมาทวงที่พี่
แล้วขู่จะฆ่าด้วยเพราะเธอบอกว่า
ฉันคุยแล้วน้องบอกน้องไม่ได้กู้อีกวันหนึ่งโทรมาใหม่นะ

ไม่ละเลยบอกน้องสาวยังไม่จ่ายนะหนี้หกพันอะ
เธอเลยตะโกนกลับไปเลยว่าโทรมาทำไม
ไม่รู้เรื่องน้องสาวไม่ได้กู้

อ่า มาพูดอะไร

คุณซวยไปแล้วนะคะ คุณซวยไปกับมันแล้วนะ
ฉันไม่ได้ซวยเพราะฉันไม่ได้กู้เงินคุณ
เออมึงไม่ซวยหรอกนะแต่กูจะส่งคนไปฆ่ามึงอะ

ครูบอกว่าจะซวยครูบอกจะส่งคนไปฆ่า

ไปเปิดในงานศพแทนเสียงพระสวดน่ะ

เขาบอกให้อัดเอออัดก็ได้อัดแล้วเอาไปแจ้งความเลย
ผู้กำกับการสพสังขะบอกว่า
แก๊งนี้เนี่ยนะ เคยมีคนมาร้องเรียนแล้ว
คือเขาจะซื้อโปรแกรมมาจากต่างประเทศ
ซึ่งมันมีคนไทยอยู่เบื้องหลังแน่นอนแหละ

หลังจากนั้นจะจ้างคนที่อยู่ติดแนวชายแดนค่ะ
มาร่วมขบวนการส่งลิงก์ให้กู้เงินกับเหยื่อ

เหยื่อคนไหนหลงเชื่อกดลิงก์เข้าไปปุ๊บ
แล้วกรอกข้อมูลส่วนตัวลงไปเมื่อไหร่

คุณได้รับวงเงินพร้อมใช้ แปดหมื่น บาท

เพียบธนาคารประชาชน

คุณผู้ชมก็อย่าไปกรอกนะอย่าไปแตะเข้าไปดูนะ

พอกรอกปุ๊บมันได้ข้อมูลแล้วมันโทรกลับทันทีเลย

แต่เพราะว่าคุณป้าวารีแกไม่ยอมไง

ก็เลยมีการโต้เถียงข่มขู่กันแบบนี้

เดี๋ยวต้องตรวจสอบกับหน่วยงานทางเทคโนโลยีสารสนเทศ

อย่าไปเที่ยวกรอกข้อมูลส่วนตัวคุณ
ชื่ออะไรนามสกุลอะไรบัตรประชาชน